ชาวบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้เดือดร้อนหนักแล้วครับ
ลิงตัวเบลเลอร์เลยมันออกอารวาสนะครับร้านไหนมีข้าวของ
มันเข้าไปลื้อค้นหาของกินเนี่ยคุณผู้ชมครับดูนะฮะ
อย่าไปตีมันนะเดี๋ยวมันกัดนะ ลิงกัดเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้นะครับ
เป็นบาดทะยักได้เป็นอะไรได้อีกหลายโรคเลยนะฮะ
ทำร้ายชาวบ้านในชุมชนศรีสันเพชร
ตะบนประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา

สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านกับร้านค้า
คือมันเข้ามาหาของกินแหละคุณผู้ชม
แล้วก็มาทำลายข้าวของเขาเสียหายหมด
นายเถลิงเดชเหมือนวงญาติพี่เขาเป็นเจ้าของร้านพิซซ่ากระด้ง
อยู่แถวนั้นเล่าบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวสองสามวันผ่านมาแล้ว
ลิงตัวนี้มันตัวผู้นะแล้วมันตัวใหญ่เข้ามาอาศัยอยู่ในชุมชน
มารื้อค้นสิ่งของหาของกินตามบ้านเรือประชาชนแล้วก็ร้านค้า
ร้านของเขาต้องปิดอะปิดทำไมปิดหนีลิงครับคุณผู้ชม
ปิดหนีลิงเพราะลิงเข้ามาทำร้ายตัวเขาเอง
ก็ทำพิซซ่าไม่ได้ตัวลูกค้าก็เดือดร้อนครับค่ะ
ก็เลยแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่มาเหมือนกันนะฮะมาเอากรงมาจะดักลิงครับ
แต่ลิงมันโอ้มันไม่ยอมเข้าอะมันรู้ทันครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
พอได้เปิดร้านพิซซ่าก็เข้ามาทำร้ายเลย
กระโจนกระโจนเข้ามาเหมือนจะขู่ใส่นะขู่ใส่ร้านเลยก็เปิดไม่ได้นะครับ
จะทำขายของทีชาวบ้านแถวนี้เขารู้ลองลองดูได้นะครับ
จะขายของทีมันกระโจนจะใส่เขาอะมันเหมือนก็มาละลานเขาขายก็ไม่ได้เลย
ย่านนี้ให้ย่านประตูชัยก็ขอความอนุเคราะห์นะครับเดือดร้อนจริงๆครับ
ขายของกันมาได้เลยนะครับเรื่องคุณชัยหลังโรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าลิงมันไปทั่วเลยตอนนี้ไม่ใช่ไปเฉพาะถึงย่านนี้นะไปทั่วหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ร้านพี่คนนี้ร้านเดียวร้านอื่นเขาก็เดือดร้อนครับ
ลิงมันอาศัยร้านไหนเผลอบ้านไหนเผลอมันลื้อหมดลื้อของกิน
ถ้ามีคนเข้ามามันก็จะกัดจะทำร้าย นะครับคนต้องหนีมันอะ ค่ะ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนครับสัตว์เลี้ยงก็เดือดร้อนนะ นี่ฮะ ค่ะ
เพราะบางบ้านเขาเลี้ยงหมาคราวนี้หมามันเห็นผู้บุกลุก
มันก็จะกัดกันสิครับคราวนี้ เดือดร้อนทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงครับ ทะเลาะกันไม่เลิกหรอกค่ะ
เขาก็เลยเอาหน่วยงานไหนเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
ประสุทธิ์จังหวัดไหมนะฮะหรือเทศบาลหรืออะไรจะมาดูหน่อยไหม
บอกว่ามาจับเถอะก่อนที่ลิงมันจะทำให้ได้รับความเดือดร้อน

บ้านเรือนก็เดือดร้อนไปอีกแบบหนึ่งร้านค้ายิ่งเดือดร้อนใหญ่เลย
ขายของไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้นะคะ